เพลงที่มีมูลค่าสองแสนบาทน้องการ์ตูน
สู้หรือหยุดครับ

ค่ะ

ตอนนี้คนที่กดดันมากที่สุด

หายใจลึก หายใจก่อนค่ะ ยาดมอะไรหน่อยไหมครับ

น้องการ์ตูนนะครับตัดสินใจเองนะครับ

ต้องมาฟังค่ะว่าตัวช่วยตัวสุดท้าย

เหลือสิทธิ์ใช้ได้อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ขอตัวเดียวเลยที่เราไม่อยาก

ถ้าเปลี่ยนเพลงแล้วอาจจะไปเจอเพลงที่ง่ายก็ได้

อย่าดมได้แล้วนะฮะเอาละครับ

ขนาดเราเป็นผู้ใหญ่ค่ะเรายังกดดันอย่างนี้

พ่ออย่างลูกถึงตัดสินใจเนี่ยลูก
เราจะได้มีสตางค์นักนะโอ้

แม่ภูมิใจในตัวน้องขนาดเลยลูก
ขอให้เปิดเจอข้ามไปเลยนะคะ
ขอให้ความเด็ดเดี่ยวในครั้งนี้

นอกนั้นเลือกได้หมดนะครับ

เลือกแล้วค่ะเลือกหมายเลขหกค่ะ

ก็อย่างที่บอกรับเลยสองแสนบาท

ตัวช่วยทั้งหมดที่เหลืออยู่นะครับ
แผ่นที่สองนะฮะ

ตอนนี้เหลือลุงเบิ้ม ลุงเบิ้ม

ลุงเบิ้มมาตั้งมานะเจ้า

ครับ

ไม่ได้ไปเลยครับ การ์ตูน รู้

รู้ไหมว่าเปิดได้แผ่นนี้จะเกิดอะไรขึ้น

ได้สองแสนแล้ว สองแสนแล้ว ได้เท่าไหร่นะ ได้เท่าไหร่นะ

ต้องร้องแล้วรับไปเลยทันทีค่ะ

ขอบคุณน้องการ์ตูนค่ะ
อยากบอกอะไรการ์ตูนคะคุณยายแดง
นะ ค่ะ

ขอบคุณในความเข้มแข็งของน้องด้วยนะ ทำให้น้อง ผ่านมาได้อะ
การ์ตูนเราเก่งมากเลยอะ เรามีความ ตั้งมั่นที่ที่เด็ดเดี่ยวอะ
เล่นแล้วก็ ทำให้เรามีสองแสนตอนนี้ ถามคุณยายซิว่ามีสองแสนแล้วคุณยายรู้สึกยังไงบ้าง
ยายมีสองแสนยายรู้สึกจะได ยายดีใจขนาดเลยลูก ภูมิใจขนาดเลยอะ
ยายไม่นึกว่าลูกแม่จะเป็นอย่างเอี้ยเจ้าเก่งสุดๆเลยเจ้า ครับ
เก่งมากมากเลย เก่งด้วยนะฮะเฮงด้วย คุณยายปกติอยู่กันสองคนเนาะ ค่ะ
เงินเยอะแล้วย่าจะเยอะไหมคะ เยอะค่ะ มาแน่ครับ
หลังจากนี้เรามีเงินขนาดนี้แล้วพอญาติมาเราจะต้องบอกอะไรกับญาติบ้าง
ถ้าญาติมาขอเงิน ต้องหาวิธีปกป้องตัวเองนะลูก
จะเอาไปให้ยายรักษาแล้วหนูจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษา
การ์ตูน แต่ว่า ตอนนี้ฉันลำบากมากเลยอะ
ฉันไม่มีข้าวกินเลย ที่บ้านตาฟ้าผ่าวัวตายทั้งฝูงเลยหลานเลย
แต่ของฉันนะบอกตรงๆตอนนี้จิ้งจกของฉันมันหิวจนมันไม่ร้องจุจุเลย
ฉันขอขอเงินเธอหน่อยได้ไหม ไม่ได้เธอต้องไปขอข้าวที่วัดกิน
แต่ อันนี้ยังไม่ใช่จบสิ ฮะ ฮะ มันยังมีอีกเหรอคะ
มีสิครับมีสิครับเพราะว่ายังร้องไม่ผิด ยังร้องไม่ผิด
ยังไม่หยุด แล้วเพลงหน้านี้ยอดเงินเท่าไหร่อะคะ
เพลงหน้านี่สามนิ้วนี่เลยครับสามนิ้วนี่สามแสนบาทน้องการ์ตูน
แต่ตัวช่วยหมดแล้วนะ ต้องคิดให้ดีนะ ตัวช่วยหมดแล้ว
อันนี้ต้องคิดให้ดีนะต้องชัวร์เท่านั้นนะ
ในรอบ หลายเดือนมานี้ไม่เคยใครมีถึงเพลงที่ แล้วนี่คือการเปิดประเดิมนะคะ
แคมเปญนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วนี่เป็นคนแรกด้วยครบเครื่องนะคะ
เรื่องราวชีวิตก็เข้มข้นนะคะการช่วยเหลือคุณยายก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่
แล้วเวลามายืนอยู่ตรงนี้ก็ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่จริง
และนี่คือโอกาสอีกโอกาสหนึ่งเลยนะคะของการ์ตูนนะคะ
ที่จะคว้า สามแสนไม่รู้จะทำได้ไหมขึ้นอยู่กับอินโทรเพลงนี้
ใช่ครับเอาละครับไม่ต้องคิดอะไรมากฟังกันก่อนนะครับ
อินโทรเพลงที่แปดนะครับ

ได้ฟังจนได้ไม่ได้ฟังมานานแล้ว
เพลงที่แปด เป็นจะไหน ไม่มั่นใจอย่างมากเลย นี่ ไม่แน่ใจอย่าง
ไม่มั่นใจอย่างมากเลยรู้จักไหม รู้จักค่ะ
เคยร้องไหม ไม่เคยร้องเราก็ไม่เคยร้อง ไม่เคยร้องค่ะ
มาต้องหลายเพลงแล้วยังร้องได้เลยนี่ คุณยายแดง เคยคิดไหมคะ
มาแล้วจะได้เงินมากสุดเท่าไหร่ในรายการของเรา ค่ะไม่เคยคิดค่ะ
ว่าจะได้เยอะกว่านี้ โอ้โห คือตั้งเป้าไว้ในหกหมื่น
คิดว่าคิดว่าจะทำได้ไหมคะตอนแรก ไม่คิดว่าจะทำได้
ได้มาสองแสนแล้วจากหกหมื่น นะครับน้องการ์ตูนตัดสินใจให้ดี ค่ะ
ตรงนี้ถ้าจะเล่นผิดพลาดไม่ได้ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทอง
คำละแสนนึงเลยนะผิดเนี่ย เอาละครับ เพลงนี้เพลงที่แปดครับ
มูลค่าสามแสนบาทเปิดให้ฟังไปแล้วน้องการ์ตูน
ถ้าหยุดรับสองแสนบาท

ถ้าร้องผิดสองแสนที่มีอยู่เหลือแสนเดียวนะครับ
การ์ตูนครับฟังเพลงที่แปดไปแล้วนะครับ
จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต